ช่วงนี้หน้าม้ามาแรงนะคุณระวังม้าแตก
พูดถึงกระแสฮอตฮิตอย่างทรงผมหน้าม้าดีกว่า
คือเราเนี่ยทำแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นกระแส
แต่คนที่ทำแล้วเป็นกระแสก็คือแม่แอฟนั่นเอง

มากเนี่ยค่ะพี่แอฟทักษะออนนะคะ
เปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนลุคมาไว้ผมหน้าม้าแบบนี้
ก็เลยโอ้โหกลายเป็นกระแสฮอตฮิตกันไปเลยนะ
ล่าสุดวันนี้สี่สาวแชร์ข่าวอย่างอาตุ๋ยพี่ปุ้ยแม่แพทย์เนี่ย
เขาก็รวมใจกันไว้ผมม้าทุกคน

แต่ก็ดูแบบแบ๊วน่ารักดีนะคะฮาเฮกันไป
ไม่ใช่แค่นี้นะพี่แหม่มวิชุดาก็ทำ

มาถึงดิฉันดิฉันก็ทำ

ทำแบบแบ๊วขนาดนี้สวยขนาดนี้
ถามต้นฉบับอย่างแม่แอฟหน่อยว่า
กระแสหน้าม้าฟีเวอร์เนี่ยเป็นยังไงบ้างดีหรือเปล่านะ
พร้อมกับเผยถึงเรื่องลูกสาวก็คือน้องปีใหม่
ตอนนี้น้องปีใหม่ติดน้าพุทธมากติดหนักมาก
ถึงขั้นแบบไม่อยากกลับบ้านกันเลยทีเดียว

แต่วันนี้รู้สึกว่าจะฮือฮากับทุกคนที่นี่
วันนี้ทำกันหมดเลยทุกคนน่ารักมากน่ารักออกเห็นไหม
อยากจะทำคู่ลูกสาวอะ
เอาผมม้าของเด็กนะคะอันเล็ก
ไปให้ลูกบอกว่าปีเนี่ยแปะ
แล้วทำทำด้วยกันแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กัน

ไม่เอามะมี่ของหนูมาตรงหนูไม่เอา

แต่เมื่อวานทำไมงอแงกับน้าพุทธจังเลยคะ
เขาอ้อนค่ะงุ้งยิงงุ้งยิง
พอได้เจอแล้วก็แบบดีใจก็ไม่อยากกลับ

ตอนแยกจากเกาะเป็นลูกลิง
เขารักของเขาแต่ก็รักจุ๋ยด้วย รักน้าพุทธมากแต่ก็รักน้าจุ๋ยด้วยนะคือน้องปีกำลังติดน้าพุทธน้าจุ๋ยไง ค่ะ ใช่คือเห็น คุณแม่แอฟทำแล้วเนี่ยสวยมากเลยแต่มีคนหนึ่งที่ทำแล้วไม่สวยไม่คือ ไม่ใช่คุณ คุณเชอรี่เมื่อเช้านี้ที่บอกว่าไม่อยากจะเข้ารายการเลยแต่จำเป็นมาก ดิฉันเหรอ อ๋อตกใจ บอกว่าไปบอกช่างตัดผมให้ตัดทรงแม่แอฟหลับไปตื่นมา